คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้นะครับ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่ผู้เสียหายก็ประกาศตามหา
ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นโชเฟอร์แท็กซี่ตัวจริงหรือเปล่า
หรือไปก่อเหตุขโมยรถแท็กซี่มาก่อน
แล้วก็มาก่อเหตุซ้ำขโมยโทรศัพท์มือถือ
ชาร์จอยู่ในรถของผู้เสียหาย
นี่ครับภาพจากกล้องนะฮะก็สามารถจับภาพได้นะครับ
คือผู้เสียหายเป็นคนขับรถบรรทุกคันนี้นะฮะส่งของ
และทีนี้เขาก็ชาร์จโทรศัพท์มือถือไว้ในรถนี่แหละครับ

แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีใครมาขโมยของ

ปรากฏว่าภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพผู้ชายคนนี้ได้
สวมใส่ชุดสีดำนะครับ

หลังจากนั้นตัดสินใจในการเปิดประตูรถส่งของ
แล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือที่ชาร์จในรถเนี่ย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในซอยกาญจนาพิเศษ

ผู้เสียหายเขาก็ลงจากรถไปส่งของอยู่

ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้มาหยิบไปฉวยไปนะครับ
แล้วก็ไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ร้านอื่นอีกก็พบว่าชายคนที่หยิบโทรศัพท์เนี่ย
ได้ขึ้นรถแท็กซี่สีเขียวเหลือง
เป็นคนขับด้วยนะคุณนะขับหลบหนีไปนะครับ
ผู้เสียหายบอกว่าโทรศัพท์ที่ถูกขโมยไปนะ

แต่สิ่งที่มีค่าก็คือรูปของลูกในโทรศัพท์

ก็เลยนำคลิปนี้มาโพสต์ในโลกโซเชียล
เพื่อให้ชาวเน็ตช่วยหาเบาะแสผู้ชายคนนี้

ก่อนมาก่อเหตุขโมยโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะฮะ